รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
เอามาจง

ไปไปเร็ว เร็วเร็ว
ไปเร็วไปเร็ว

ปู่ช่วยฟอยด้วยสองคนนี้มันจะฆ่าฟอยปู่

ปู
ปู่ขอบคุณปู่มากนะถ้าฟอยไม่ได้ปู่ฟอยแย่แน่เลยอะ

เอ็งคือทายาทคนต่อไป

อย่าทำไฟอย่าทำไฟไม่

น่าสงสารว่ะปลุกมันเถอะ ปล่อยไม่อย่า

อะไรของมึงไอ้ฟอย ผีปอบอะไรวะ
กูเหนื่อยจากฝันมากูต้องตื่นมาเหนื่อยกับมึงสองคนอีกเหรอเนี่ย

จริงๆนะเว้ยพวกมึงไม่เชื่อกูเหรอ

ถึงแม้พวกเราจะเจอผีมาเยอะนะเว้ย
แต่ผีปอบนี่มันโบราณไปปะวะ

เลยแบบสับสนสอบสอบปอบปอบอะไรเงี้ย โอ้โห คนละเรื่องกันเลยเว้ย

ไม่ได้ฟอย มึงไม่รู้เหรอว่าการลอกข้อสอบอะ

ว่ะ โชว์เลยเนี่ยดูดิอื้อหือ ไส้ทะลักเลยเนี่ย เห็นไหมน่ะ มันลากไส้ออกมาดูดิดูดิมันลากไส้ออกมา ตัวไปเลยวะนั่นน่ะ

สภาพไก่มันเป็นแบบนี้อะครับ

ผีปอบ บอกแล้วไงหมด เล้าเลยมั้ง เนี่ยใช่ มันลากสมองแล้วเป็นผีปอบ แน่ๆ เลยอะ

ระวังใส่แกแล้ว

เห็นภาพปอบที่สร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านแล้ว

ได้แล้วครับ
ปอบตัวนี้มันร้ายนะ อาคมมันแก่กล้ามาก
น้ำครับ เอาเลย อืม ดูกระแดะมากมีหลอดด้วย
ไก่ของชาวบ้านเนี่ยค่อยตายไปทีละตัว
ทีละตัว แสดงว่าฝันของฟอยเนี่ย มันต้องเป็นลางบอกเหตุอะไรแน่ๆ

เวลามันโดนสิงหรือใครโดนปอบสิงเนี่ยมัน ต้องดูหน้าโทรมๆ อืม
แล้วก็หน้าตาจังต้องพร้ำหน่อยเว้ย
ปู่เพิ่งตื่นนะครับ ไม่สบายเปล่าครับปู่

ไปอดหลับอดนอนมาจากไหนเนี่ย

เอานี่ไงเยอะแยะเลยพ่อ พิซซ่า ไก่ อืม อืมอืม ลอง ปู่กูแปลกๆป่ะวะ
ไม่เห็นแปลกเลย ก็คนหิวอะ
ปู่ครับระวังติดคอนะครับ

อืม อืม พวกอิ่มหรือยังวะ
อ๋ออิ่มอิ่มแล้วก็ได้อิ่มแล้วถ้าแหมพูดขนาด
อุ้ยอันนี้แค่เอานะ

ไม่เอาอะ เอา ไปเลยก็ได้ เอา เอาเลยเอาเลย

เอาเอาเอา เฮ้ยอ๋อง ห้องเป็นอะไรวะทำไมหิวโหยขนาดนี้วะเนี่ยฮะ

อย่างนี้ไม่ใช่ปอบ อย่างนี้เขาเรียกเปิบ
เปิดไม่หยุดเลยนี่หิวมาจากไหน
เชื่อกูไหมถ้ามีสมมติมีควายสักตัวกูว่าพ่อมึงกินหมดเลยนะ
นี่ถ้าพูดถึงปอบด้วยถ้าเป็นปอบจริงเนี่ยมันต้องแบบว่า
กินของสดของคาวของดิบๆกินไม่รู้จักอิ่มเว้ย

ในพวกปอบเนี่ยนะมันจะสืบทอดทายาทกันทางน้ำลายเว้ย
อ้าว ไปเลยเนี่ยมือไม้อ่อนเนี่ย
อ๋อ โทษทีอาป๋องอาปังพอดี

โอ้โหเลอะไปหมดเลยมึง โอ้ย แต่ติดคอเว้ย

ไก่ตายอย่างเงี้ยเป็นฝีมือปอบจริงเหรอวะ?
ควักไส้ซะขนาดนั้นน่ะไม่ใช่ปอบไม่ใช่เป็นอะไร

กลางเมืองอย่างเงี้ยปอบยังจะกล้าเหรอวะ

แถวเนี้ยมีพวกหมอผี
หรือว่าพวกฝักใฝ่อาคมไสยศาสตร์ใช่ไหม

เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย

อ๋อ มันแก้วนี่หว่า
ฮะ

ดวงเวลามีงานมหาลัยอะนะ แล้วมาทำไมวะเนี่ย ใช่ใช่นี่แหละ
มันแก้ว นี่เธอมาทำอะไร
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย
ที่เนี่ยมีหมอผีหรือหมอเล่นไสยศาสตร์ใช่ไหม
มีแต่ปู่ฉันเนี่ยไม่รู้เรียกว่าหมออะไรกันแน่

ก็ปู่ฉันวันนี้ไม่ค่อยสบายอยู่ในบ้านมีอะไรเปล่า
เมื่อคืนปู่นายได้ออกไปไหนมาหรือเปล่า?
แล้วมันเรื่องอะไรของเธอเนี่ยมาถามทำไมเนี่ยฮะ
เห็นพฤติกรรมแปลกๆของเขาบ้างไหม
ไม่มีอะไม่มีพฤติกรรมแปลกๆอะไรทั้งนั้นแหละ
เลยเว้ย เห็นพฤติกรรมแปลกๆของเขาบ้างไหม

นั้นแหละ ยังไม่อิ่มเลยเว้ย

ใช่ ไก่ชาวบ้านที่ตายอะก็ถูกปู่นายควักไส้กินหมดนั่นแหละ

แล้วนี่เธอมีหลักฐานอะไรอะมาบอกว่าปู่เป็นคนฆ่าไก่

พ่ออาเขาเปิดไอ้สำนักเนี้ยมาตั้งแต่ก่อนพ่อกับแม่หนูจะเกิดอีก

แต่ตอนนี้เขาโดนปอบกินไปแล้ว
นี่นี่เออมันแก้วคือใจเย็นๆก่อนดีกว่านะ
สงสัยจะเครียดกับปัญหาทางบ้านหรือเปล่า
อย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งคุยกับพี่เดี๋ยวพี่ช่วยปลอบให้

เฮ้ย นี่เธอจะมาเที่ยวบอกคนนั้นคนนี้เป็นปอบไม่ได้นะ
เดี๋ยวก็โดนแจ้งความหรอก

ถ้าวันสองวันเนี้ยมีไก่ตายอีก
ฉันจะเอาพวกมันลากคอปู่นายถึงที่บ้านเลย
เอ้ยใจเย็นไม่เอานะอย่ามีเรื่องเขาไปแล้ว

เด็กสมัยนี้นี่มันแปลกประหลาดนะคิดอะไรก็ไม่รู้

แต่กูอยากมีเรื่องมาปังพูดตรง ใจเย็น
นี่ถ้าจะเพี้ยน ปู่เนี่ยน่าจะเป็นปอบ
เอ้ยไม่เอานะ ไม่เอา

ตกใจหมดเลยไอ้ป๋องกระปังมาไม่ให้ซุ้มให้เสียง
ก็ใช่เมื่อกี้เห็นเปิดประตูทิ้งไว้ตอนห้าทุ่มอะ

น่ากลัวน่ากลัวหน้าสิวหน้าขวานอยู่เนี่ย

เนี่ยกำลังกลับบ้านซื้อกับข้าวมาให้เธอด้วยนะ
เป็นผีที่ชอบกินของดิบๆสดๆ

ผู้ที่กลายเป็นปอบนั้น
มักจะเป็นพวกที่ชอบเล่นคาถาอาคม

พอรักษาคาถาอาคมที่มีอยู่กับตัวไม่ได้

กระทำผิดข้อห้าม

มึงจะบอกนะว่าพวกมึงคิดว่าปู่กูเป็นปอบอะ
ไม่จริงอะปู่กูไม่ใช่ปอบ
กูว่าแบบนี้ต้องพิสูจน์ว่ะ
เออกูกูเห็นด้วยกับหยวกว่ะ
อาจจะเป็นเห็น
ไอ้ฟอยมึงจะมานั่งรอปู่อะไรในนี้วะ

ปู่ ปากปู่เปิดอะไรมาแดงๆอะ

เขาทำอะไรกันอยู่วะเนี่ย ไปนอน
ไป
ทำไมกูมีเลือดติดที่ปากวะ
อ้าว
เฮ้ยเร็วๆดิวะเร็วเร็วเร็วเร็ว อย่างขาวอะ เฮ้ย

เร็ว
ที่ไม่มีเวลา

ช่วยทำอะไร

เฮ้ยช่วยเปิดซักที
ทำไมปู่ไม่กินสักทีวะ
หรือว่ามันยังไม่สดพอวะ

เหรอ ตาไม่บอดนะ

กลิ่นคาวเลือดยังอยู่เลยอะ
ปู่จะกินจริงๆเหรอเนี่ย จะบ้าเหรอ กินเข้าไป

เอาไปทิ้งเลย เออ ไม่กิน เอาไปทิ้ง กูไม่กิน กูไม่กินกูไม่กิน กูไม่กิน

นี่แค่เอาของไปทิ้งเนี่ยมึงบีบน้ำตากันทำไม

คนแถวนี้เขาบอกว่าปู่เป็นปอบกันทั้งนั้นเลยอะ

ออกจากบ้านเดินเดินเดินกลับมามีเลือดติดปาก

แถมยังกินไม่รู้จักหยุดไม่รู้จักหย่อน กินเหมือนปอบลง

ปู่ออกไปไหนมา แถมมีเลือดติดปากมาด้วย

ป๋าขาวันนี้มีแต่ของสดๆทั้งนั้นเลยนะคะ

อุ๊ยป๋าคะปากเลอะเลยเดี๋ยวหนูเช็ดให้นะคะ
ไม่ต้องจะไม่ต้องป้อนต่อเถอะ ติดสาวร้าน
ใช่ แต่ว่ารสชาติไม่เท่าไหร่หรอกเว้ย

ไม่ไปอะปู่ เราอุตส่าห์เป็นห่วงแทบแย่

ไอ้ฟอย ไอ้ฟอย ไอ้ฟอย
กูนะเว้ย
เมื่อคืนมีไก่ตายอีกแล้ว แล้วก็มีคนเห็นปู่นายอะ
ไม่จริงนะมันแก้วปู่เราไม่ใช่ผีปอบนะ
ปอบน่ะ มันมาจากพวกที่เล่นของแล้วเข้าตัว
ในละแวกเนี้ยก็มีปู่นายคนเดียว
ถ้าไม่ใช่ปู่นายอะแล้วจะเป็นใคร

เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้นะมันแก้วเธอจะใช้กฎหมู่ไม่ได้นะ

กฎหมายใช้กระป๋อไม่ได้หรอก เอาตัว

ปู่ด้วยต้องช่วยปู่นะเฮ้ย

ไม่มีใครช่วยปอบเท่านี้ได้หรอก

ไอ้ฟอยหาอะไรของมึงเนี่ยไม่ได้ไปช่วยปู่วะ
ก็นี่ไงกูกำลังหาของมาช่วยปู่อยู่เนี่ย

ใช่ ไม้อันเนี้ยจะช่วยให้เราหาปอบตัวจริงเจอ

ปู่ของเราเนี่ยก็จะได้หลุดจากข้อกล่าวหาที่หาว่าปู่เราเป็นปอบ
เฮ้ยพวกเองจะทำอะไรข้าววะเนี่ย

ท่านเจ้าแม่มันแก้วบอกว่าเดี๋ยวจะทำพิธีจัดการกับปอบเอง เฮ้ยไป เฮ้ย ทำไมไม่ปล่อยกันวะ ฮะ

ตัวเล็กไปหน่อยหนึ่งแต่ใจมันโตก็ใจมันแบบจัมโบ้ไง

เธอเป็นใจจะเสกให้เธอติ๊งตอง
ด้วยอำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอให้ลูกทั้งสามคน
มึงจะบ่นว่ามึงร้อนเหรอ

กลัวสิวะแต่ว่ากูกลัวปอบเนี่ย

เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ฟอย

นี่มันของยายมันแก้วนี่หว่า
ทำไมไม้มาหยุดอยู่ที่นี่ได้วะเนี่ย
ป๋อง นี่รีบมาด่วนนะ

นี่มันชมรมพลังจิตอะไรวะเนี่ย

เจ้าก็คือข้า
เราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน

ผม

Ała.

ไป

มันแก้วเป็นปอบ
มันจะเป็นฝาก
มันแก้วเป็นปอบ ตามมาถึงที่นี่เลยเหรอ?
เฮียแล้วไหมล่ะพี่น้อง

แกตาย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาไงไอ้ปอ
เห็นดิวะ ตายแล้ว ไอ้ฟอย ไอ้หยวก ไอ้บอ

พลอย

ไอ้บอย มาเร็วเร็ว เร็วดิ
อุ๊ยเรื่องดีกว่าอันนี้มัน
เฮ้ย
อ้ายอ้าย

หนีหนีแล้ว
ไม่มีไม่มีอะไร
เร็วไงวะ
ดูนี่ก่อน ยังไงวะ
เอาไงล่ะเอาชีวิตรอดดีที่สุดตอนเนี้ย
เฮ้ย
กูต้องมาตายเพราะโดนผีกระซวกไส้เหรอวะเนี่ย

จับปอบได้อะ
สงสัยกูต้องไปฝึกคาถาแก้มัดเชือกอีกแล้วเนี่ย

มาได้ไงวะเนี่ย

เรียบร้อย

พ่อรีบไป
เอาเว้ย

ย ยังไงอะ

ร่างนี้มันของข้าแล้ว

เดี๋ยวเราจะได้เห็นดีกัน

ปอย ไปไหนอะเดี๋ยวมันจะช่วยยังไง

ค่ะ

เราสามคนเนี่ยจะไม่กลัวผีแล้ว

เจอคนหล่อๆล่าผีบ้างอะ

นี่เนี่ยอ้าว บอส

เอา เอออีดวง
ไม่มีใครช่วยมึงแล้ว ตาย

โอ๊ย

เฮ้ย เฮ้ย

ยาว่าไม่มีอะมีแต่ย่ามหนูเนี่ย เอ้า

รวยนะโอ้โหแสนสองเลยเว้ย

ตาย
ไป

จุก
ไอ้

โอ้โห

อืม อืม

อ้าว
มัดมัดมัดมัดดูดู
สะสะนะมะนะมุนะมินะโม

ไอ้บอย

ไอ้ปอยเจ๋งเลยว่ะ เอ้ย แต่
ทำไมผีกระซวกท้องมึงไม่เป็นไรเลยวะ
อืมสงสัยใช่ไหมล่ะ

เสื้อยันของปู่กูสุดยอดไหมล่ะ

แรงปะ

เสื้อยัน
แรง

สุดยอดเลยนะเว้ย โอ้ ย นี่แก๊ง เอ้ย เอ้ ย
เป็นไงปู่กู ของดี ด้วยสุด ยอด

งู

ดักหน้าดักหลังหมดแล้วเนี่ยพ่อ กูไม่รู้เว้ยโอ้
พ่อจ๋ากูกลัว พ่อพ่อ โอ้ยขา

ขอบใจมากเว้ยที่มาช่วยปู่
ไม่เป็นไรปู่แล้วเป็นอะไรบ้างไหมเนี่ย ไม่ไม่
แต่ว่ามึงทำไงถึงปราบผีปอบได้วะไอ้ฟอย
เรื่องมันยาวอาป๋อง แต่ว่าตอนเนี้ยปู่รีบมาช่วยพวกเราก่อนดีกว่า
มีอะไรอีกวะ
จากร่างเนี่ยน่าจะเป็นปกติแล้วครับปู่
แต่จากอารมณ์เนี่ยไม่น่าจะใช่นะครับ
ถ้ากูหลุดไปได้นะกูจะฆ่าให้หมดทั้งหมู่บ้านเลย
ดูแล้ว ของมันยังออกไปไม่หม
มันต้องล้างด้วยน้ำมนต์

เฮ้ย เฮ้ย พลอย
โอ้ยพ่อ

อืม

นี่มันเกิดขึ้นอะไรขึ้นกับหนูอะคะ

พ่อหนูเก่งที่สุดเลย

มึงอะมัวแต่โมอยู่นะไปแก้เขาได้แล้ว แก้เชือกหรือแก้
เชื่อแพ้

หนูขอโทษนะคะที่ทำให้ทุกคนต้องเดือดร้อนอะ

แต่ศาสตร์แบบนี้นะ อย่าไปเล่นกับมันนะ
ถ้าหนูไม่มีวิชาป้องกันตัวแล้วก็ มันจะเข้าตัวเอง
เชื่อปู่เถอะ อย่าทำแบบนั้นเลยนะ

จำไว้นะ
ผมต้องขอโทษ จ๋าพวกฉันต้องขอโทษด้วยนะที่เข้าใจผิดอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โน่เลย
เราพ่อหนูเอง ขอโทษ

พวกเรามาจากนิตยสารสยองโลกอะค่ะ
ได้ข่าวว่าที่นี่มีการจับปอบเป็นไงบ้างคะ?

อ๋ออ๋อสามหนุ่มนี่ค่ะสามหนุ่มหล่อคนเก่ง หลานผมเอง

ผมก็จริงๆแล้วไม่ใช่สามคนหรอกครับจริงๆแล้วเป็นผมคนเดียวมากกว่า

อันนี้เป็นเป็นลูกมือผมนะครับ โอ้เอาใหญ่นะ

ต่างๆเดี๋ยวให้สองคนเป็นคนอธิบายดีกว่าครับผม

โลกจะต้องจดจำเราในฐานะหมอผียุคใหม่
นี่พวกเราจะโดนผีทะลวงไส้กี่รอบแล้วมึงยังไม่เข็ดอีกเหรอวะ

กูไม่เอาด้วยหรอกกูยังไม่อยากตายว่ะ

มึงลองคิดดูดีๆสิวะ ช่วงนี้เนี่ยเรากำลังดัง
พองานจ้างล่าผีมาเยอะขึ้น เงินก็เยอะตาม

ที่สำคัญนะเว้ย

งานเยอะ เงินเยอะ

แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้ามึงสองคนไม่เอา กูทำคนเดียวก็ได้

ถ้าหยวกเอาแล้ว งั้นกูเอาด้วยเหมียวกูจะทิ้งเพื่อน

ต่อไปนี้นะเว้ย โลกจะต้องเรียกเราสามคนว่า
แก๊ง หล่อล่าผี
ดอก ล่า
ของพวกนี้เนี่ยอาจจะเป็นของผู้หญิง ที่มึงมันเคยหักอกเขา
ปอยหยวกช่วยกูด้วย ไอ้บอสเฮ้ยเฮ้ย
เว้ยปู ปู ปูช่วยด้วยปู
เฮ้ยเร็วๆปูมาแล้วหลบเร็ว
เฮ้ยทำหนึ่งของสามทำหนึ่งของสาม
ชมรมพลังจิต นี่มันของยายมันแก้วนี่หว่า
แล้วทำไมไม้มาอยู่ที่นี่ได้วะยา หรือว่า
จะวนจะเวียนจะวุ่นจะวายให้ปวดหัว ถ้าเธอกลัวกลัวก็ให้เธอรีบมาหาเลยคำ
ระวังตัวเลยจะขี่ไม่กวาดไป
ตามไปกวนใจฉันแน่นอน
ตามไปละควานเธอไม่ให้หยุดหย่อน ยิ่งเธอต้องมาเจอ
โอ้มันลึกกะกึยมันลึกกะกึยมันลึกกะกึยโอ้มันลึกกะกึยมันลึกกะกึยมันลึกกะกึยโอ้มันลึกกะกึยมันลึกกะกึยมันลึกกะกึย